ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับจนถึงช่วงเช้าวันนี้
เกือบจะทุกสายตาจับจ้องไปที่วัดพระธรรมกาย
เพื่อติดตามปฏิบัติการกบิน ห้าเก้า
นำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า สี่ กองร้อยเข้าไปตรวจค้น
เพื่อตามหาตัวพระธรรมชโยภายในวัดพระธรรมกาย
ท่ามกลางความกังวลว่าอาจจะเกิดการปะทะกันขึ้น
แต่ว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็ต้องยุติลงตั้งแต่ช่วงบ่าย
เพราะว่ามีมวลชนและก็ศิษยานุสิตของวัดบางส่วนเข้าขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
เราจะกลับไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอีกครั้งครับ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งกว่า หนึ่งพัน นาย ถูกระดมกำลังมารวมตัวกันที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
เพื่อเปิดปฏิบัติการกบินห้าเก้าเข้าตรวจค้นภายในพื้นที่วัดพระธรรมกายตามหมายค้นของศาลอาญา
จุดประสงค์ของการตรวจค้นครั้งนี้ก็เพื่อจับตัวพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลในคดีร่วมกันฟอกเงิน รับของโจร และกรณีรับเช็คของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ส่วนตำรวจจะเป็นหน่วยสนับสนุนและดูแลความปลอดภัยโดยรอบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุมีมือที่สามเข้ามาสร้างสถานการณ์
เมื่อข่าวนี้ถูกแพร่ออกไปทำให้บรรยากาศภายในวัดพระธรรมกายตลอดทั้งคืนก็มีคณะศิษยานุศิษย์รวมถึงญาติธรรม
ต่างทยอยเดินทางมาที่วัดเพื่อให้กำลังใจพระธรรมชโยกันอย่างต่อเนื่อง
กระทั่งฟ้าสางพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาถึงที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง
นำหมายค้นเดินทางเข้าพบพระอาจารย์สนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายที่บริเวณประตูเจ็ด
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงเพื่อเจรจาขอเข้าตรวจค้น
โดยทุกคนยังคงนั่งสมาธิและไม่สนใจคำพูดของพันตำรวจตรีสุริยาที่ขอให้เปิดทางให้เจ้าหน้าที่
และไม่ยินยอมเปิดทางให้เจ้าหน้าที่เข้าไปภายในวัด
โดยอ้างว่าต้องการให้พระธรรมชโยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ก็ต่อเมื่อประเทศเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์
และจุดนี้เองถือเป็นจุดสุดท้ายที่ทำให้ ดี เอส ไอ
ล่าถอยและกลับไปเจรจาเป็นการภายในกับพระอาจารย์สนิทวงศ์อีกครั้ง
ก่อนจะมีการพักเพื่อให้พระพิสุได้ฉันเพล
และออกมาแถลงข่าวในเวลา สิบสามนาฬิกา
โดยพันธุ์ตำรวจตรีสุริยายังคงยืนยันว่า
แม้จะไม่สามารถจับกลุ่มพระธรรมชโยได้ตามหมาย
แต่ภารกิจครั้งนี้ก็ไม่ถือว่าล้มเหลว
ขณะที่พลตำรวจเอกศีวราระบุว่าการที่ตำรวจระดมกำลังมามากถึง
อาจฉวยโอกาสเข้ามาสร้างสถานการณ์ความวุ่นวาย
เป็นการป้องกันเหตุนะฮะเป็นการป้องกันเหตุนะฮะ
ไม่จำเป็นต้องขยับกำลังหลังจากเหตุเกิด หรอกฮะก็เอามาเพื่อป้องกันก็ได้ครับ
อาจจะทำให้กันเหมือนกันนะคะนี่มันเป็นผลสำเร็จใช่เปล่าครับท่าน
ไม่ทราบครับเพราะเรื่องการเข้าค้นหรือว่าหมายจับเนี่ย
เป็นผู้ขอออกหมายจับและออกหมายค้นนะฮะ แล้วศาลท่านก็ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ตำรวจถูกเกณฑ์มาทำได้เพียงเพื่อเฝ้าสถานการณ์
และควบคุมความเรียบร้อยบริเวณรอบนอกเพียงอย่างเดียว
ไม่ได้มุ่งหวังจะมีการประทะหรือใช้กำลังต่อกัน ขั้นตอนหลังจากนี้
เอสไอยังคงยืนยันจะเดินหน้าจับกลุ่มพระธรรมชโยมาดำเนินคดีให้ได้
ซึ่งจะใช้วิธีการไหนก็ต้องกลับไปหารือแนวทางร่วมกันอีกครั้ง
ส่วนกลุ่มศิษยานุสิตและญาติธรรมที่มาขัดขวางการทำงาน
ซึ่งเป็นภาพถ่ายที่บันทึกไว้ ก่อนจะมีการตัดสินใจว่าจะแจ้งความดำเนินคดี
ในข้อหาขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน